คุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์นี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่ภูเก็ตมีรถจักรยานยนต์มากันสองคันคันหนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิงขี่มาแล้วมีเด็กมาด้วยอีกคันหนึ่งเป็นผู้ชายแล้วเนี่ยบี้กันมาแล้วมาจอดโอ้โหผู้ชายกระโดดถีบอะ แล้วผู้หญิงเขามีเด็กด้วยเห็นไหม แล้วเอาเก้าอี้พลาสติกจะฟาดผู้หญิงแต่ผู้หญิงเขาสู้ เขายื้อเก้าอี้แล้วก็เนี่ยตีอ่าโอ้เออ อ่า กันแบบเนี้ย โอ้โห คลิปนี้ถูกโพสต์ไว้ในกลุ่มเหตุด่วนเหตุร้ายร่วมด้วยช่วยกันภูเก็ต
ค่ะ แล้วก็ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์คือบี้กันมาคือจะเห็นเหมือนกับว่าเขาเถียงกันทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วก็นำมาซึ่งสุดท้ายผู้ชายกระโดดถีบเลยอะ คนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลยนะแล้วคนก็ตำหนิผู้ชายว่าทำแบบนี้ได้ยังไงต่อให้ทะเลาะกันมาจริงๆแต่คุณเป็นผู้ชายคุณกระโดดถีบผู้หญครับ อืมิงที่เขามากับเด็กจนรถล้มอะถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาถ้าเด็กเป็นอะไรขึ้นมาโอ้โหไม่รู้จะยังไงทีมข่าวของเราก็ไปคุย
ที่อยู่ในคลิปนะคะ นางสาวลัทธิตาคนคล่องอายุยี่สิบเก้าแล้วก็ให้ดูบาดแผลที่ถูกผู้ชายคนนี้ทำร้ายอะค่ะ ที่นิ้วเท้าที่แขนที่ตัว ครับ
เธอเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านแฟนพาลูกสาวมาด้วยกำลังจะไปบ้านแม่
พอมาถึงที่ห้างแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ผู้ชายคนนี้ ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้า
กลางถนนเลยแต่ขี่ช้ามากอืม
ผู้ชายคนนี้หันมามองหน้าเธอจนเธอเกือบจะชนท้ายอะ
เธอก็เลยตกใจตะโกนบอกผู้ชายคนนี้ไปว่าขี่รถดีดีหน่อย
เท่านั้นแหละทะเลาะกันเลย
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนที่รู้จักกันเห็นเหตุการณ์
ตะโกนถามนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ผู้ชายคนนี้ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หายไปแต่สักพักหนึ่ง
พอขี่ไปถึงที่สี่แยกถนนศรีเสนานะคะ

ทีนี้ฝ่ายชายตะโกนหาเรื่องก็ทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง
จนเหตุการณ์เป็นอย่างที่เห็นในคลิปล่ะค่ะ
เธอก็แจ้งความนะคะที่สพเมืองภูเก็ต
ตำรวจก็ให้เธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
แล้วก็นำใบรับรองแพทย์มาเพื่อใช้เป็นหลักฐานในสำนวนคดีนี่
เธอก็โชว์หลักฐานให้ดูร่องรอยของการบาดเจ็บ

พันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์ทิพย์อาภากุลผู้กำกับสภเมืองภูเก็ต
บอกว่าพอได้รับแจ้งความก็ให้ชุดสายตรวจ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ให้ผู้เสียหาย
มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ตอนนี้รู้แล้วว่าผู้ชายที่เป็นคู่กรณีเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อว่านายเอกชัยคงฉิมอายุสามสิบห้าปี
ผู้กำกับสพเมืองภูเก็ตก็เลยบอกว่า
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ที่อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะนายเอกชัยเนี่ย
มาสอบปากคำก่อนแล้วก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ